สำรวจเรื่องของทองคำกันแล้วพาคุณผู้ชมไปเที่ยวกันต่อนะครับ
กับงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย สองพันห้าร้อยหกสิบ
ภายใต้แนวคิดงานเดียวจบครบทั่วไทยนะครับเป็นการจัดงานกระตุ้นการท่องเที่ยว
งานแรกของปีนี้นะครับซึ่งแน่นอนนะครับ
มีการรวบรวมของดีของเด่นแต่ละภาคเอาไว้ซึ่งงานนี้
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็รวบรวมมาทั่วทุกภาคของประเทศไทยนะครับ
ซึ่งไปตรงกันกับช่วงของจุดจีนพอดีซึ่งคาดว่าจะมีผู้เข้าชมงานมากกว่าปีก่อน
แล้วก็มีเงินสะพัดไม่ต่ำกว่า สี่ร้อย ล้านบาท ติดตามจากคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
ตู้ไทยลายทองงานฉลุไม้และสลักกระดาษเป็นศิลปะไทยโบราณช่างสิบหมู่
จากศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนกาญจนาพิเศษวิทยาลัยในวัง
ถูกนำมาจัดแสดงในโซนหมู่บ้านภาคกลาง สุขกลางใจใกล้แค่เอื้อม
ของงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการเดินทางเชื่อมโยงภายในประเทศ
ขานรับนโยบายท่องเที่ยววิถีไทยสไตล์ลึกซึ้งค่ะ ทุกๆภูมิภาคนะคะ
จะมีเรื่องของการที่เราจะได้นำ วิถีชีวิตวัฒนธรรมหรือว่าความเป็นอยู่นะคะ
ของแต่ละภูมิภาคมาให้นักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ที่เข้าชมงานได้เรียนรู้นะคะอย่างเช่นมาทอผ้านะคะ
เรามีกี่จิ๋วที่สุดนะกี่เล็กที่สุดในโลกนะคะท่านสามารถที่จะมาทดลองเอ่อ
ทอผ้าในกี่จิ๋วนี้ได้นะคะเรามีเรื่องของผ้าย้อมคลามนะคะ
เรามีเรื่องของการทำผ้าปะเต๊ะนะคะเรามีเรื่องของการคั่วกาแฟนะคะ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้เรานำมาเสนอให้กับทุกท่านได้ทดลองนะคะได้ชิมได้ช็อปกันอย่างเต็มที่
ภายในงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ได้รวบรวมและย่อส่วนของดีของเด่นในแต่ละภาค
มารวมไว้ที่สวนลุมพินีซึ่งแบ่งออกเป็นสิบโซนหลักค่ะ
แต่ที่น่าสนใจสายกินห้ามพลาดยกให้อาหารถิ่นอาหารไทยโบราณหายาก
อย่างเย็นตะโฟกั้งรสเด็ดจากจังหวัดชลบุรี ขนมเกสรลำเจียกเสวยของร้านป้าวาน
ตลาดบ้านใหม่แปดริ้วที่ทำการสดๆร้อนๆค่ะ เดินไปอีกหน่อยหยุดแวะสักการะพระธาตุพนม
ขนาดความสูง สิบ เมตร สัญลักษณ์ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
พร้อมชมความสวยงามของกระทูบหลากสีสัญลักษณ์แห่งศรัทธาธรรม
ที่ชาวอำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ จะนำไปจุดไฟบูชาในวันออกพรรษาค่ะ
หากใครมาที่นี่ยังจะได้สัมผัสหมู่บ้านจำลองวิถีชนเผ่า
ที่หมู่บ้านภาคเหนือเหนือฝันล้านแรงบันดาลใจ
โชว์การทอผ้าพื้นเมืองที่หาชมได้ยาก แวะช็อปผ้าฝ้ายทอมือ
ร้านนิสาชนจังหวัดน้องคายที่โซนอีสานแซ่บนัว
จุดขายคือลายผ้าถุงพญานาคที่คิดค้นขึ้นเองเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยค่ะ
สำหรับเทศกาลเที่ยวเมืองไทยในปีนี้ค่ะได้ตรงกับช่วงตุดจีน
จึงได้ยกชุมชนชาวจีนทั่วไทยมาไว้ภายในโซน
ตุจีนวิถีไทยเก๋ไก่ปีรกาค่ะเพื่อให้ผู้ที่มาร่วมงานได้สัมผัส
บรรยากาศชุมชนชาวจีนทั่วทุกภูมิภาคนั่นเองค่ะ
เริ่มด้วยการศักระเทพเจ้าเสริมความเป็นสิริมงคล

สนุกสนานกับการแสดงบนเวทีและอาหารจีนต้นตำรับชาววัง
มาช็อปชิมชิลที่งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย สองพันห้าร้อย
ไม่ต้องห่วงเรื่องเงินสดในกระเป๋านะคะ
ไว้คอยให้บริการ สอง จุดภายในงาน
พร้อมเปิดบูธรับสมัครบัตรเครดิต

ในราคาพิเศษตลอดทั้งปี
มาจับจ่ายใช้สอยหรือเป็นชาวต่างชาติ
ต้องการที่จะ ใช้เงินสดอะไรต่างก็
ได้มีการออกบัตรโคแบรนด์นะฮะ
ทททธนาคารกรุงเทพเนี่ยด้วยกัน
ซึ่งบัตรใบนี้ก็จะให้สิทธิประโยชน์ต่าง
แล้วก็มีแจ้งเรื่องของข่าวสารการท่องเที่ยว

จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนี้
เปิดให้เข้าชมงานตั้งแต่ สิบสี่ นาฬิกาถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา

จะทำให้มีนักท่องเที่ยวเดินทางมามากกว่าปีที่แล้วร้อยละสิบ

และมีเงินสะพัด สี่ร้อย ล้านบาท

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน